ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดยเอกลักษณ์ใหม่ในแบบที่เป็นคุณ โอลี่คัมรี่
ประสบการณ์เยอะครับ เพราะว่ารถคันนี้เขาเขาขับรถเขาเองมาตั้งแต่เขาซื้อเองเลยอะ
ก่อนที่เขาจะมาวิ่งที่นี่เขาก็ขับรถเป็นกรุงเทพหัวหิน
กับกับกรุงเทพอยู่หัวหินอยู่ประมาณ ผมไม่แน่ใจนะเพราะว่าผมก็เข้ามาไม่ทัน
แล้วก็ย้ายมา ย้ายมาเป็นศูนย์รวมมาวิ่งกรุงเทพจันทร์
ตรงนี้ประมาณห้าและรวมก่อนหน้านี้อีก ลูก
ชุดบุกเบิกเลยครับชุดบุกเบิกของรุ่นรถตู้เลยอะ
ชีวิตนี้ก็จะฝากไว้กับลูกใช่ไหม
ก็มีลูกคนเดียวเราก็แก่กันสองคนตายายแล้วนะ
ก็จะทำกินกันยังไงจะอยู่ กันยังไง ใช่ นี่ใช่ลูกสาวป้าไหมคะ

ธรรมดาป้าก็จะมาส่งเขาแต่
พอดีพอมันแดดร้อนเนอะพ่อเขามาส่ง
ก็บอกว่าหนูเขาบอกว่ามาหวัดดีแม่
ก็เลยบอกว่าเดินทางปลอดภัยนะลูกนะ

วันนี้รายการที่เราจะพูดคุยกันตลอดสักประมาณครึ่งชั่วโมงนี้
คงจะยังสรุปไม่ได้นะคะในสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด
กับเหตุการณ์เมื่อวันที่สองมกราคมนะคะ
แต่อย่างน้อยสิ่งที่จะสามารถบอกได้จะเป็นข้อมูลอย่างเป็นทางการ
จากทั้งกู้ภัยที่ลงไปในพื้นที่นะคะ
จากอาจารย์ซึ่งทำเรื่องความปลอดภัยในท้องถนนนะคะ
แล้วก็จากผู้ที่ลงพื้นที่ก็คืออาจารย์อีกท่านหนึ่งวันนี้
ลงไปตรวจสอบพื้นที่ว่า เหตุนั้นน่าจะเกิดจากอะไร
เป็นเรื่องของการประกอบในการตามข่าวนี้ก็แล้วกันนะคะเพราะว่าข้อมูลค่อนข้างมากสามท่านจะคุยกันกับเราในรายการนะคะ
ท่านแรกค่ะคุณหมอเป็นผู้จัดการศูนย์วิชาการเพื่อความปลอดภัยทางถนนนะคะ
นายแพทย์ธนพงศ์จินวงศ์อีกสองท่านเป็นเจ้าหน้าที่ของกู้ภัยสว่างศิลธรรมสมาคมบ้านบึงนะคะ

อีกหนึ่งท่านที่เดี๋ยวจะคุยกับเราด้วยเพราะว่า
อาจารย์อยู่ระหว่างการเดินทางกลับจากจุดเกิดเหตุนะคะกลับบ้าน

ว่าสามารถบอกได้ไหมว่าน่าจะเกิดจาก
เมาไหมหลับในไหม
หรือตกใจอะไรไหมหรือขับเร็วไหมนะคะ
สำหรับคนที่ขับรถตู้เดี๋ยวเราจะคุยกันในช่วงที่สอง
เอาช่วงแรกก่อนต้องให้พื้นที่ของกู้ภัยก่อนนะคะคุณหมอ
เพราะว่าสองท่านนี้น่าจะเป็นสองท่านรวมกับอีกชุดหนึ่ง
แรกที่ไปถึงจุดเกิดเหตุนับเอานับจากที่เราได้รับแจ้งใช่ไหมคะ
คนแรกคือคนไหนที่ไปถึงจุดเกิดเหตุ สองท่านนี้ใครก่อน
คุณมณัฐจะ มณัฐมณัฐไปถึงก่อนนะครับ
นับจากที่รับแจ้งเนี่ยจากวอถูกไหมคะ
รับแจ้งเนี่ยตอนที่เขาแจ้งมาเนี่ยเขาแจ้งว่าอุบัติเหตุเกิดอะไร
อุบัติเหตุรถตู้วสี่สิบ มี ไฟลุกไหม้ อ่า
บอกไหมมีประสานงานกับรถกี่คัน มีคนเท่าไหร่เกิดยังไงอะไรบ้าง

คือว่าได้ยินทางเขารับแจ้งทางวิทยุแล้วคือผมก็เร่งรัดตรวจสอบเลย
อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุนานไหมคะกว่าจะไปถึง
ก็ที่ผมออกไปก็ประมาณ สองถึงสาม นาทีถึงจุดเกิดเหตุ
เราอยู่ใกล้พอดี พอไปถึงปุ๊บภาพที่เราเห็นคือภาพแบบนี้เลยป่ะคะ ครับ
คือเปลวไฟลุกไหม้อยู่แล้ว ยังยังใหม่ใหม่อยู่เลยไหม ใช่ครับ
คือว่าตอนที่ผมไปคือว่าไฟลุกหมดหมดแล้ว
ทั้งสองคัน เพราะมันชนกันใช่ไหมคะ ทั้งสองคัน ครับ ครับ
ที่เราไปเห็นเราเห็นอะไรบ้างเราได้ยินอะไรบ้าง
เรามองภาพอะไรได้บ้างตอนนั้นพอไปถึงจุดเกิดเหตุนะคะ คือที่ผมไปถึงจุดเกิดเหตุคือ เห็นไฟที่ลุกท่วมรถตู้และ
รถกระบะแล้วก็ได้ยินเสียงที่กรี๊ดขึ้นมา
เสียงกรี๊ด เสียงกรี๊ดของคนในรถเหรอ? ครับ
เป็นแค่เสียงกรี๊ดใช่ไหมคะ แต่ตอนนั้นไฟลุกไหม้อยู่แล้ว ครับ ครับ
เสียงกรี๊ดคือแค่กรี๊ดใช่ไหมไม่ได้ไม่ได้เป็นคำว่า
ร้องขอความช่วยเหลือหรือเป็นคำพูดอะไรไม่ใช่ใช่ไหมคะ ครับ
เราสามารถบอกได้ไหมว่าเสียงที่คุณมณัฐได้ยินเนี่ยคือเสียงจากรถกระบะหรือว่าเสียงจากรถตู้คะ
รถกระบะครับ รถกระบะครับซึ่งตอนนั้นเรามองเข้าไปเห็นไหมคะ
ไม่เห็นครับเพราะว่ามันเป็นทั้งไฟที่ลุกแรงแล้วก็ฟัน

เราเข้าไปได้ใกล้แค่ไหนกับรถที่ไฟไหม้อยู่คะ
คือตอนนั้นที่ผมเข้าไปที่ไปพร้อมรถน้ำคือว่าผมเข้าไปใกล้สุดเลย
คือว่าที่ผมลากสายยางเข้าไปคือว่าผมเข้าไปข้างในคือผมมองออกมาข้างนอกคือไม่เห็นแล้ว

คือเข้าไปในวงฟันเลยครับ

คือตอนครั้งแรกที่คุณมณัฐไปถึงเนี่ยนะคะไปถึงเนี่ยยังไม่มีรถน้ำถูกไหม

คือเพราะเรารับแจ้งแล้วก็ไปถึงภายใน สองถึงสาม นาที

คือผม มาที่จุดเกิดเหตุแล้วคือว่าเห็นแบบนี้แล้วคือเลยขี่รถย้อนกลับไป ขอความร่วมมือกับรถน้ำที่ รถน้ำอยู่ตรงนั้น

นั่นแหละถึงเป็นที่มาของการเอาน้ำเข้าไปรดแล้วตัวเราเข้าไปด้วย

ก็จะเห็นได้ว่ากลุ่มควันหนาจนมองออกมาก็มองไม่เห็นเหมือนกัน

ตอนจังหวะที่เอาน้ำเข้าไปรถใกล้ๆเนี่ยนะคะ เอ่อเราเรายังมองเห็นรูปร่างคนไหมหรือมีการขยับอะไรไหมเอาเท่าที่เรามองเห็น
คือมองเข้าไปคือมีแต่เปลวไฟแล้วครับ
ไม่เห็นว่าเป็นตัวคนเป็นร่างคนตรงไหนอะไรไม่เห็นแล้วใช่ไหมคะ

แล้วคุณธนภูมิค่ะคุณธนภูมิรับแจ้งแล้วมาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยใช้เวลาประมาณเท่าไหร่
ผมจะใช้เวลาประมาณ สี่ถึงห้า นาที นะครับ
แต่ว่าถึงจุดเกิดเหตุก็คือเกิดเพลิงลุกไหม้แล้วก็มีมีคุณนัทเนี่ยเขา พยายามฉีดน้ำแล้วเพื่อเพื่อดับเพลิงนะครับ
ผมก็เลยทำหน้าที่คือถ่ายรูปเพื่อส่งเข้าระบบของ กู้ภัยเพื่อประเมินสถานการณ์นะครับแล้วก็ได้ทราบจุดเกิดเหตุณจุดตรงนั้น

ตอนที่เข้าไปช่วยกันในชุดแรกเนี่ยตอนนั้นเนี่ยคาดว่าจะมีคนที่ยังรอดชีวิตอยู่ไหม
คือณตอนนั้นเราไม่ไม่ทราบเลยว่ามีมีผู้อยู่ในรถนะครับเพราะว่าหนึ่งไปถึงเนี่ยเกิดเปลวไฟแล้วก็ควันไฟค่อนข้างที่จะ สูงมากหนามาก
คือตอนที่รับแจ้งคือไม่ได้บอกว่ารถตู้มีมีคนอยู่หรือว่ารถกระบะมีคนอยู่หรืออะไรไม่ยังไม่รู้เลยใช่ไหม
ไม่ทราบอาจจะเกิดจากการแจ้งครั้งแรกครับก็ คือเพราะว่า ลักษณะของของการแจ้งเนี่ยเขาไม่ได้แจ้งละเอียดก็แค่ เกิดอุบัติเหตุหรือ การแจ้งเข้าไปในศูนย์ ค่ะ อืม

ครับเกิดเหตุก็เกิดการตรวจสอบ
ทีนี้พอไฟดับได้แล้วเนี่ยนะคะการเริ่มเข้าไปค้นทั้งสองคันเนี่ย เออคุณผู้ชมฉันขอใช้ คำถามที่อาจจะละเอียดนะคะเพื่อประเมินสถานการณ์ว่าเกิดลักษณะในลักษณะไหนนะคะคือเราเห็นสภาพผู้เสียชีวิตเนี่ย ในรถกระบะ อยู่ในลักษณะแบบไหนในรครับ ครับ ถตู้อยู่ในลักษณะไหนคะ
คือในรถตู้เนี่ยก็คือ รถตู้เป็นลักษณะของโชเฟอร์เนี่ยก็คือลักษณะนั่งพิงเบาะอยู่นะครับส่วน
ผู้โดยสารก็ส่วนใหญ่ก็จะ รวมกองอยู่ตรงประตูทางออกนะครับลักษณะเหมือนเกิดแรงกระแทกค่อนข้างรุนแรง
คือลักษณะที่ไปไปรวมกันอยู่ตรงประตูทางออกรถตู้ของผู้โดยสารรถตู้เนี่ยนะคะ คือเป็นลักษณะที่เหมือนพยายามจะเปิดประตู หรือเป็นลักษณะคือแรงกระแทกแล้วเหวี่ยง

ลักษณะเราเห็นร่องรอยของประตูว่ามันมันถูกเปิดไหมหรือมันยังไงคะ
คือลักษณะของประตูเนี่ยเกิดแรงกระแทกมันทำให้เกิดบิดงอเปิดไม่ได้ นะครับ
หน้าต่างมีร่องรอยของการพยายามที่จะกระแทกออกมาหรืออะไรไหมคะ
หน้าต่างตอนนั้นค่อนข้างที่จะแตกหมดแล้วเพราะว่าน่าจะเกิดจากเปลวไฟที่โหมลุกไหม้ครับ
แล้วส่วนของกระบะกระบะเห็นยังไงบ้างคะลักษณะของศพผู้เสียชีวิตนะคะ
ก็คือว่าอยู่ในห้องแคปทั้งหมด
แต่จริงแล้วมันต้องมีทั้งข้างหน้าในแคปแล้วก็มีกระบะหลังใช่ไหม

ก็น่าจะเกิดจากแรง กระแทก ที่แบบพุ่งเข้าไปในนั้นเหมือนกันกระแทกเข้าไป

คือตอนนั้นเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยนะคะโดยรอบโดยรอบพบ พบศพหรือว่าพบชิ้นส่วนอะไรยังไงที่สำคัญของทั้งสองคันบ้างไหมคะ
ไม่พบนะครับก็ไม่มีออกหลุดออกมาจากนอกตัวรถเลย นะครับ
ก็จะส่วนใหญ่ถ้าประเมินด้วยสถานการณ์ครั้งแรกคืออยู่ในตัวรถทั้งหมด นะครับ
เอาเท่าที่ทั้งสองท่านค่ะคุณมณะคุณธนภูมิเล่าไปค่ะ
คุณหมอธนพงศ์มองลักษณะแบบนี้นี่คือแบบคือ น่าจะเสียชีวิตเอาเอาเท่าที่เราประเมินได้ตอนนี้นะคุณหมอคะ
คือน่าจะเกิดจะเสียชีวิตจากเปลวเพลิงเป็นหลัก หรือน่าจะเกิดจากแรงกระแทกที่อัดเข้าไปคะ
ปกติถ้าถ้าจะพิสูจน์ลักษณะอย่างเงี้ย ถ้าถ้ายังยืนยันว่าเขายังมีชีวิตเนี่ยมันมีวิธี พิสูจน์จากจาก ตัวร่างกายได้ก็ คือว่า คนที่ยังไม่ได้เสียชีวิตเลยนะฮะก็ยังมีการหายใจอยู่ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อมี การติดไฟนะฮะมีมีเพลิงไหม้ก็จะมีการสูดควันไฟ เพราะฉะนั้นการตายแล้วพบว่าในปอดเนี่ยมีเขม่าวควันเนี่ยก็แปลว่าคนนั้นเขาไม่ได้ตายทันที
แต่ว่าถ้าใครมีการชนแล้วบอกว่าตายทันทีเลยเนี่ย พอผ่าศพออกมาเนี่ยก็จะไม่มีเขม่าวควันอยู่ในปอด
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเครื่องมือหนึ่งในการช่วยแยกว่าตกลงคนนี้ตายทันทีหรือว่ามาตาย ตายหลังจากการชน
แต่ว่าประเด็นที่น่าสนใจนอกจากนี้คือผมรู้สึกว่า พอพอรับแจ้งแล้ว ก็ไปถึงเนี่ยปรากฏว่าเพลิงลุกไหม้แล้ว
เพราะฉะนั้นการช่วยเหลือทำได้จำกัดแล้ว ก็เลยคิดว่าประเด็นหนึ่งสิ่งที่ ที่น่าน่าคิดก็คือว่า ทำยังไงให้กระบวนการช่วยเหลือเนี่ย มัน มันซื้อเวลาได้มากกว่านี้ อืม
เช่น เกิดเหตุทันทีปุ๊บรถที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ย จะมีโอกาสไหมที่จะ เข้าไปช่วยหนึ่งหยุดหยุดไฟก่อน เพราะว่าไฟมันก็ไม่ได้ติดทันที อ่า
อาจารย์ถ้าสมมุติเรามองจากสภาพของรถทั้งสองคัน

ฉันเข้าใจถูกไหมว่ามันจะต้องเป็นแรงกระแทกที่แรงมาก
ถึงขั้นคนนั่งกระบะท้ายทะลุเข้าไปอยู่ในแคปนี้ก็แปลว่าค่อนข้างแรง
จริงโดยตัวรถเองการชนแบบปะทะ
ถ้าแค่ความเร็ว หนึ่งร้อย กิโลเมตรเนี่ย
มันเทียบเท่ากับการตกตึกนะฮะตกตึกประมาณสิบสามชั้นอยู่แล้ว
มันแรงมากนะครับตึกสามชั้นนี้ก็คืออันนี้คือแรง
อันนี้เป็นการบวกกันอีกนะครับเพราะฉะนั้นแรงค่อนข้างแรง
คุณหมอตั้งข้อสังเกตไหมคะว่าคือการที่รถตู้อยู่ฝั่งหนึ่ง
แล้วสิ่งที่กั้นระหว่างรถตู้ก่อนถึงรถกระบะเนี่ยมันเป็นร่อง
การที่จะเหินขึ้นไปโดยยังมีแรงปะทะที่แรงได้มากขนาดนั้นเนี่ย
มันแปลกไปจากอุบัติเหตุที่คุณหมอเคยเก็บสถิติไหม
เดี๋ยวข้อมูลหลักๆคงมาจากภาคสนามอาจารย์ที่ลงเก็บพื้นที่ค่ะ
แต่ว่าโดยมาตรฐานของการออกแบบเกาะกลางในถนนไฮเวย์
ก็คือการเว้า การเป็นร่องลึกลงไปอยู่แล้วเพื่อป้องกันไม่ให้เขาเหิน
เพราะว่าถ้าเป็นเกาะกลางยกสูงเนี่ยรถมีการโอกาสปีนข้ามไปชนได้เลย
เพราะฉะนั้นเกาะกลางลักษณะแบบนี้จริงๆแล้วคือช่วยลดอุบัติเหตุ
คือมันจะช่วยป้องกันไม่ให้ข้ามไปได้อยู่แล้วนะครับแต่
แต่ถ้าการเกิดเหตุในครั้งนี้สามารถเหินข้ามได้เนี่ย
หรือเป็นเพราะจังหวะที่รถมันเหินจริงแล้วก็มันข้ามได้นะครับ
คุณหมอคะเดี๋ยวที่ฉันขอตัดจังหวัดตรงนี้นิดเดียวก่อน

ซึ่งอาจารย์ก็คือคนที่ลงไปดูพื้นที่วันนี้แหละ
เดี๋ยวเราเอาข้อมูลมาเพิ่มเพื่อจะคุยกัน
แต่ที่คุยนอกรอบกันเมื่อสักครู่นี้กับพี่น้อง
ที่เป็นกู้ภัยสว่างศิลธรรมสมาคมบ้านเมือง
บอกว่าคือเคยรถที่ตกลงไปในร่อง
แต่ไม่เคยเจอเอาเท่าที่กู้ภัยเคยเจอนะคะ
ไม่เคยเจอที่เหินขึ้นไปแล้วไปชนกับอีกฝั่งหนึ่งสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมเราคุยกันต่อนะคะกับนักวิชาการขออภัยค่ะ
แห่งประเทศไทยนะคะอาจารย์ณัฐพงศ์บุญตอบค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ

อาจารย์วันนี้ที่อาจารย์ลงไปพื้นที่เนี่ย
เราพอจะบอกอะไรได้มากกว่าเดิมบ้างคะ
ในส่วนที่พอจะบอกได้ก็จะเป็นในส่วนของร่องรอยหลักฐาน

จากการตรวจสอบกายภาพหรือบริเวณจุดที่เกิดเหตุ
เราก็พบค่อนข้างชัดเจนว่า
ก่อนที่รถตู้จะตกลงยังเกาะกลางนะครับ

ก็ไม่มีแอคชั่นอะไรของรถตู้เกิดขึ้น
ไม่มี action แปลว่าอะไรคะอาจารย์
เหมือนไม่มีการเบรก
หรือไม่มีร่องรอยการดังระเบิด
เหมือนที่หลายคนตั้งข้อสงสัย
ก็จะเห็นได้ชัดว่ารถเนี่ยเหมือนจะเสียหลัก
แล้วก็ตกลงไปตรงเกาะกลางแบบตรง
ก่อนที่จะพุ่งไปอีกฝั่งหนึ่ง
แล้วก็ข้ามไปชนกับรถกระบะครับผม
เพราะฉะนั้นคือถ้าจะมาจากยางระเบิด
หรือเกิดการสายหรือใดก็แล้วแต่เนี่ย

ถ้าหากมีล้อยางระเบิด
หรือว่ามีการปฏิกิริยาอะไรของคนขับเองเนี่ย

พบแต่รอยล้อแล้วก็ตกลงเกาะกลาง

ซึ่งรอยล้อที่เกิดขึ้นก็ไม่ใช่ลักษณะของการพยายามจะเบรกกระทันหัน
ลดความเร็วกระทันหันไม่มีเลยใช่ไหมคะ?
ไม่มีรอยเบรกครับไม่มีไม่มีไม่มีร่องรอยการเบรกก่อนที่จะตก
ก่อนที่จะตกเกาะกลางนะครับไม่มีร่องรอยตรงนี้เลยครับ
อาจารย์แล้วเราได้ไปดูอีกฝั่งตอนที่เหินขึ้นไปไหมคะ
มันมีร่องรอยอะไรที่ใช้สามารถบอกได้บ้างไหมคะ
แต่สิ่งหนึ่งที่เราเจอเนี่ยครับก็คือเราตรวจสอบในส่วนของที่เป็นเกาะกลาง
ใช่ไหมครับก็คือพบว่าถ้าเราดูจากภาพต่างที่ทางสื่อมวลชนนำเสนอ
ก็จะเห็นได้ว่าเกาะกลางเนี่ยเหมือนดูไม่ลึกนะครับใช่ไหมครับ
ก็คือเหมือนจะแบบไม่ใช่แบบเกาะกลางที่มีความลึกมาก
แต่พอเราไปตรวจสอบแล้วก็ ลองวัดความลึกดูเนี่ยถ้าเทียบกับผิวจราจรเนี่ย
เพราะว่าร่องรอยเนี่ย เกาะกลางเนี่ยลึกประมาณเมตรยี่สิบได้
ซึ่งถือได้ว่าได้ว่าค่อนข้างลึกพอสมควรนะครับ
รวมไปถึงกับความชันคันทางหรือ slope เนี่ยบริเวณเกาะกลางเนี่ยค่อนข้างชันนะครับค่อนข้างชัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอถ้าหากในกรณีรถที่ไม่ได้ใช้ความเร็วสูง
แล้วก็ตกอยู่ในตรงเกาะกลางไม่สามารถปีนขึ้นไปอีกฝั่งหนึ่งได้
พอไปจะไปอีกฝั่งหนึ่งก่อนที่จะไปชนรถตู้นะครับ
เหมือนว่าบริเวณขอบทางหรือที่เป็นผิวจราจรเนี่ย
ไม่มีร่องรอยของรถตู้ปีนขึ้นไป
คุณจอมขวัญนึกพอนึกออกไหมครับว่ามันไม่ มันไม่มีร่องรอยที่แบบ
รถตู้เหมือนจะไต่ขึ้นไปชนชนแบบ ชนด้วยความเร็วระดับหนึ่ง
ซึ่ง ตามหลักมันก็มีโอกาสที่จะเหมือนเหินไปชนปะทะ ตรง
อาจารย์ดิฉันตั้งคำถามแล้วก็คือดิฉันนึกภาพไม่ออก
ตั้งคำถามไม่ถูกว่าถ้าอย่างนั้นเราจะสามารถบอกได้ไหม
ว่ามันคือการใช้ความเร็วที่เร็วมากจนเหินขึ้นไป
เพราะว่าอาจารย์บอกว่าคือมันไม่เห็นร่องรอยของการที่จะขึ้นไป
ก่อนกระแทกได้ด้วยซ้ำคือเราควรจะตั้งคำถามว่าอะไรดีคะ

ส่วนนี้มันก็จะเป็นไปได้ในเรื่องของว่ารถตู้คันดังกล่าวเนี่ย
อาจจะมีการใช้ความเร็วค่อนข้างสูง
ครับแต่ความเร็วเท่าไหร่เนี่ยทางเราก็ได้วัดความเสียหายของรถตู้เนี่ย
ทางทางศูนย์เราเองก็พยายามจะลองคำนวณดูว่าจริงแล้ว
รถตู้ชนด้วยความเร็วเท่านี้จะจะจะใช้ความเร็วประมาณเท่าไหร่นะ
ซึ่งอาจจะต้องรอทางทีมเนี่ยประมวลผลอีกทีหนึ่งนะ
เพื่อที่จะสามารถบอกได้ว่าความเร็วจริงนะที่รถตู้วิ่งเนี่ยมัน

ซึ่งอาจจะเป็นค่าประมาณการออกมาอีกทีหนึ่งครับ
อาจารย์ที่ฉันถามเผื่อนะคะสมมุติว่าเป็นการใช้ความเร็วจริง
แต่ว่าอาจจะเป็นไปได้ไหมที่รถ
รถซึ่งเป็นทรงรถตู้นะคะลงไปในความลึกเมตร
ซึ่งดิฉันไม่แน่ใจว่าแตะก้นหรือเปล่าคือไม่ทราบจริง
แล้วพยายามที่เหมือนกับจะงัดรถตัวเองขึ้นมา

มันจะสามารถเพิ่มความเร็วในทางชันขาลงและขาขึ้น
ของแอ่งได้หรือเปล่าคะ

ที่ให้ปฏิกิริยาของคนขับเองพยายามจะแบบเหมือนเร่งคันเร่งหรือ

มีการปูผิวใหม่ไปนะครับซึ่งความสูงเนี่ยค่อนข้างสูงพอสมควร

ซึ่งรอยครูดเนี่ยมันก็มาจากตัวใต้ท้องรถที่ไปครูดกับผิวจราจร
เนื่องจากว่าล้อเนี่ยมันไม่ติดกับตัวพื้นผิวแล้ว

มันก็เหมือนถลายแล้วก็พุ่งแล้วก็ถลายขึ้นไป
ในส่วนบางส่วนบางพื้นที่ของที่เป็นเกาะกลางมันมีการแปะของล้อเองเนี่ย
มันก็จะวิ่งไปตามแรงแรงเหวี่ยงของของตัวรถเอง
ก่อนที่จะพุ่งไปชนกับตัวรถกระบะอีกฝั่งหนึ่งครับ

ฉันไม่มีความรู้เรื่องนี้ที่จะคำนวณในการตั้งคำถามเลยคือ
แต่เท่าที่ฟังเนี่ยคือเรากรองได้อย่างเดียว
คือตอนนี้สิ่งที่น่าจะเป็นไปได้คือความเร็วเท่านั้นสิคะ
ถ้าตามประเด็นที่เราสงสัย
ตามประเด็นที่เราตั้งเป็นข้อสันนิษฐานในของกรณีนี้
ก็จะเป็นหนึ่งหลักก็จะเป็นเรื่องของความเร็ว
เพราะว่าหลักฐานมันก็บ่งบอกชัดเจนว่า
รถเนี่ยมันพุ่งจากอีกฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่ง
โดยที่เกาะกลางเนี่ยมีความลึกพอสมควร
ถึงจะสามารถปีนไปโดยที่ไม่มีร่องรอยล้อที่จะไปไต่อีกฝั่งหนึ่ง

อันนี้เป็นประเด็นหนึ่งก็คือการใช้ความเร็วที่ค่อนข้างสูง
ประเด็นที่สองที่เราตั้งเป็นข้อสังเกตว่าอาจจะเป็นสาเหตุ
ก็คือเรื่องของ ความเหนื่อยล้าของผู้ขับขี่
นะครับเพราะจากข้อมูลที่จากตัวขนส่งทางบกเองก็แจ้งว่า
ผู้ขี่คนนี้ในช่วงสองวันที่ผ่านมาเขาทำรอบไปถึงห้าเที่ยวแล้ว นะครับ
ก็คืออาจจะด้วยความเหนื่อยล้าแล้วก็
ประกอบกับเหตุหลักฐานในที่เกิดเหตุเนี่ย
ไม่มีร่องรอยบ่งบอกถึงปฏิกิริยาของคนขับว่าจะมีการเบรกหรืออะไร
ก็สันนิษฐานที่สามารถเป็นไปได้อีกหนึ่งก็คือเรื่องของหลับใน

อาจารย์เราพอจะบอกเอาเท่าวันนี้ที่อาจารย์ลงพื้นที่

ว่าถ้านะคะถ้ามีความเร็วเป็นองค์ประกอบด้วยเนี่ย
ไม่น่าจะต่ำกว่าเท่าไหร่ถึงจะเกิดอุบัติเหตุในลักษณะนี้ได้คะ

เพราะว่าจริงการที่จะประมาณการได้
มันต้องใช้ โปรแกรมหรือการวิธีการคำนวณการทางฟิสิกส์เพราะคำนวณอีกทีหนึ่ง
เพราะเราทีมเราเองเพิ่งลงพื้นที่ไปวันนี้ก็เดี๋ยวจะอาจจะขอเวลาอีกทีหนึ่ง

ครับผม ค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
พอได้จากอาจารย์นัทพงศ์มาปุ๊บอาจารย์ที่ฉันถามคำแรกเลยว่า
สมมุตินะคะสมมุติถ้าหลับใน
สมมุติสมมุติด้วยซ้ำว่าสมมุติว่าถ้ามาด้วยความเร็ว
ถ้ามีความเร็วเป็นองค์ประกอบแล้วสมมุติถ้าหลับใน
เวลาคนหลับในเนี่ยเท้ามันจะค่อยผ่อนจากคันเร่งไหมอาจารย์
คือแบบแผนของ การเกิดเหตุหลังหลับ
ระหว่างหลับในมันมีได้ทั้งสองแบบ
ก็คือค่อยผ่อนแล้วก็ความเร็วจะค่อยลดลง
แล้วก็ค่อยออกข้างออกข้างทาง
กับอีกอันหนึ่งคือ หลับในจังหวะที่ที่ เท้าก็ยังอยู่
แล้วก็หลุดไปเลย นะฮะคืออันนี้ก็เป็นได้ทั้งสองแบบ
คือไม่ไม่ได้มีการชี้ชัดแบบว่าจะต้อง ลดช้าลงแล้วถึง
ส่วนใหญ่เนี่ยความเร็วจะค่อยๆลดแล้วก็ตกไปข้างทาง

เพราะว่าฉันเคยประสบอุบัติเหตุคือตัวเองหลับใน

มีความชันลักษณะแบบนี้นะคะแต่ไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียว
ทีนี้เรารู้สึกได้ตอนที่เราแบบสะดุ้งตื่นขึ้นมาว่ารถมันช้าเราเลย
เราเลยไม่แน่ใจว่าเอ๊ะถ้าต่อให้มีความเร็วเป็นองค์ประกอบ
แต่ถ้าเกิดจากการหลับในคันเร่งไม่น่าจะทำงานได้มาก
ขณะที่จะมีแรงส่งข้ามไปเกาะข้ามจากเกาะกลางซึ่งเป็นแอ่ง
แล้วไปชนได้แรงขนาดนี้ป่ะคะอาจารย์
ก็เป็นอย่างที่ข้อสังเกตของอาจารย์เขาที่ว่าอาจจะเป็นจังหวะนั้น
รถยังมีความเร็วอยู่นะฮะแล้วพอลงไปแล้วมันมีการเหิน
ก็คือมันไม่มีรอยปีนขอบทางนะครับ
มันก็จะเป็นอีกเครื่องมือหนึ่งในการช่วยพิสูจน์
ไม่งั้นก็ต้องรอการวัดว่ามีการยุบตัวของตัวถังเท่าไหร่
มันถึงจะคำนวณย้อนกลับมาอีกว่าเป็นความเร็วเท่าไหร่

ถ้าเอาตรงที่สุดที่เกิดเหตุเลยนะคะทั้งคุณมณัฐคุณธนภูมิว่า
คือทางเนี่ยมันไม่ใช่ทางเรียบแบบราบร้อยเปอร์เซ็นต์ถูกไหมคะ
คือทางตรงพื้นที่นั้นอาจจะมีเนินขึ้นแล้วก็ลง
แต่ว่าตอนจังหวะคือจังหวะลงนะครับลงมานิดเดียว
ซึ่งมันชันไหมจุดนั้น คือลงมาแบบเหมือนกับแบบ จางๆใช่ไหมคะ ไม่ไม่ไม่ชันครับไม่ชัน สโลป สโลปลงหน่อย
ไม่ ดิฉันพูดถูกใช่ไหมคะที่เราคุยกันนอกรอบว่าคือ
เคยเห็นรถที่ตกเกาะกลาง แถวนั้น แต่ไม่เคยเห็นที่จะขึ้นไปได้ ครับ

ครับก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ข้ามก็จะอยู่ในร่องกลาง
เอาเท่าที่หน่วยกู้ภัยเจอไม่เคยเจอใช่ไหมคะคุณมณัฐ

อาจารย์ตั้งข้อสังเกตอะไรได้บ้างจากที่อาจารย์ณัฐพงศ์ลงพื้นที่คะ
ตอนนี้อาจารย์ให้น้ำหนักกับอะไรเป็นเป็นอย่างแรก

ปัจจัยทางด้านตัวบุคคลและการประกอบการที่ชี้ให้ว่า
จะว่าไปจริงๆการถามครั้งนี้ควรจะถามย้อนไปมากกว่าสามสิบเอ็ดชั่วโมงด้วยซ้ำ
จริงปกติสืบค้นอาจจะต้องถามสามวันเลยครับว่า
จริงสามวันที่ผ่านมาคุณลุงคนขับเนี่ยเขาเขาขับกี่เที่ยวกันแน่
นะครับแล้วแล้วมีการแบบแผนการพักผ่อนเนี่ยพักยังไง
เพราะการที่บอกว่า สามสิบเอ็ด ชั่วโมงวิ่งไป ห้า เที่ยว
แล้วเที่ยวหนึ่งอาจจะสี่ถึง สาม สามถึงสี่ชั่วโมงอาจจะสี่ชั่วโมงกว่าอีก
เพราะฉะนั้นวิธีพักพักยังไง
การที่พักพักลักษณะที่พักสั้นเนี่ยแล้ว ไม่ได้มีห้องพักชัดเจน
ให้แบบเดินไปเดินมากินกาแฟไปนั่งหาที่งีบกันเองเนี่ย
ตรงนี้บางทีอาจจะไม่ได้ช่วยให้ผ่อนคลาย
เพราะฉะนั้น การที่ปล่อยให้การจัดการอย่างนี้มันเกิด โดยที่ไม่ไม่มีมาตรฐานกำกับเนี่ย
คือคืออันนี้เป็นที่มาที่รถที่จะเป็นรถโดยสารประจำทางเนี่ยควรจะอยู่ที่สถานี
มีที่การจัดการที่ชัดเจนมีการตรวจสอบจนมั่นใจว่าเขาพร้อมจริง
มีที่พักชัดเจนมีการตรวจล็อกบุ๊กซึ่งตรงนี้เป็นจุดอ่อนที่ผมคิดว่าก็เป็นบทเรียนสำคัญ
แต่อีกนิดนึงส่วนถนนก็ในเส้นทางลักษณะแบบนี้นะฮะจะว่าไปแล้ว
ถ้ามองในเชิงบทเรียนผมว่าเส้นทางโดยเฉพาะเส้นทางตรงแบบนี้นะครับ อ่า
ถ้าเราออกแบบเพิ่มขึ้นมานิดนึงว่าจะสมมุติมีเคสหลับใน

ในบางช่วงเนี่ยได้เราก็สามารถทำออกแบบการทำเซาะร่องข้างๆหรือท
ทำเป็น rumble strip คือคนที่หลุดออกไปก็จะมีตึ้งตึ้งตึ้ง

นะอาจารย์ค่ะฉันขอสุดท้ายให้เวลาอาจารย์เป็นผู้ปิดท้ายนิดนึง
อาจารย์คือเราคุยเรื่องรถตู้แล้วก็รถ รถบัสขนาดใหญ่หลายครั้งมากนะคะ
ติเหตุอันนี้ ถ้าจะกลับมาพูดถึงเรื่องเดิมอะ
คือจริงแล้วถ้านะคะถ้ารถตู้อย่างนั้นถ้ารถตู้มีอย่างนี้ครับ

นายกบอกว่าสามเดือนนี้มันควรจะเตรียมรับสงการให้ได้
มันท่าอะไรกับรถตู้ได้มั่งตอนนี้อาจารย์
คือ แบบถ้าถ้าจะเฉพาะหน้าเลยเนี่ยครับ
ผมคิดว่าสิ่งที่ต้องตัดวงจรให้ได้คือว่าต้องลดความเสี่ยงลงให้ได้
ก็คือความเสี่ยงสำคัญที่เป็นต้นทางจริงๆ คือกระบวนการการที่รถตู้ต้องทำรอบ ค่ะ
การที่รถตู้เป็นรายย่อย แล้วเขาต้องทำรอบแล้ว ค่ะ
พอทำรอบปุ๊บมันก็เป็นที่มาของการต้องขับต่อเนื่อง
ไม่ได้ พักทำความเร็วแล้วก็หลับในอา ค่ะ
ที่สำคัญการทำรอบก็ยังเป็นที่มาของการที่รถเนี่ยไม่ได้มีเวลาไปซ่อมบำรุง
วิ่งอยู่ตลอดเพราะฉะนั้นต้องหาวิธีตัดวงจรตรงนี้
แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือสิ่งที่ทั้งสองท่านพูดมา
ชี้เห็นเลยว่ารถตู้เนี่ยไม่เหมาะจริงๆกับวิ่งทางไกล
เพราะว่ามันทำให้เข้าไปช่วยเหลือได้ยาก
ต้องถูกทบทวนและหาวิธีจัดการให้การช่วยเหลือทำได้จริงครับ
เนื่องจากเวลาเรากระชับค่ะแต่ว่าถ้ามีความคืบหน้าคุณผู้ชมติดตามกับทางไทยรัฐทีวีนะคะ
วันนี้ขอบคุณกู้ภัยด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณคุณหมอค่ะ

โปรดติดตามตอนต่อไป